ต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องละกันนะคะเมื่อวานโอ้ยทวิตเตอร์แทบโอ้ยสั่นคลอนจริงๆเลย
ก็สาวน้อยวัย สิบเก้า ปีนิโคลีนค่ะเป็นลูกเซี่ยวอเมริกันนะคะ
ก็ได้ไปเฉือนชนะน้องแพลวแล้วก็เลน่าคนนี้เลน่าเนี่ยหวานใจชะปุยนะ
ดีใจมากเลยนะก้มกราบคุณแม่เนี่ยจนมงกุฎของเธอนั้นหลุดเลย
แต่คุณแม่ก็หยิบมาสวมใส่ให้คุณลูกนะก็ได้ซีนประทับใจกันไปคุณผู้ชมค่ะ
ก็อยากขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นิโคนะคะ
แล้วช่วยนิโคลมาถึงจุดนี้ฝากเชียร์ต่อไปนะคะ
วันนี้พอพูดได้แล้วค่ะว่าก็ประสบความสำเร็จในการเป็นนางงามแล้วยังไงก็ฝากให้กำลังใจ
ต่อไปในบทบาทที่จะได้รับต่อไปด้วยนะคะ
รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้ยืนยืนอยู่ในจุดนี้ตอนนี้
คือจะบอกว่าทั้งสามคนนี้นะคะเป็นตัวเต็งหมดเลย
อันนี้เป็นช็อตที่ก้มกราบคุณแม่นะคะ แล้วก็เป็นจังหวะที่ มงกุฎหลุด แหละเออ มงกุฎหลุด
แต่ว่าคุณแม่ก็หยิบขึ้นมาสวมมงให้สวยงามนะคะ
คือจะบอกว่าน้องที่ได้นี่นะคะนิโคลีเนี่ยจะบอกว่าเป็นนักสู้ตัวจริงอยู่เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครจำกันได้เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
แต่เวทีนั้นน้องสามารถผ่านเข้ามาได้แค่สิบคนสุดท้าย
นนางงามบอกว่าอย่าเพิ่งทิ้งความฝันนะให้กลับมาอีก
แต่ใครจะไปคิดว่าเธอกลับมาแล้วแล้วเธอก็ได้มงกุฎในอีกเวทีนึงเลย
ไปแค่สองเดือนเท่านั้นเองนะคะเธอก็มีการเตรียมตัวเตรียมตัวมาอย่างเต็มที่เลย
ออกกำลังกายฟิตหุ่นแล้วก็อย่างที่รู้กันว่าเรื่องภาษาเนี่ยเธอไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้ว
รวมไปถึงน้องแพลวเองรองอันดับสองรองอันดับหนึ่งนะคะ
คนที่ได้ที่สองก็ได้รางวัลพิเศษนั่นก็คือทักษะการเดินแบบมาแล้วด้วย
แล้วก็ส่วนเลน่าเองเนี่ยก็ได้รับรางวัลพิเศษเป็นนางงามผิวสวยสุขภาพดีหน้าสวยไร้สิวมาด้วยนะคะ

ปุยไปนั่งเชียร์เกาะขอบเวที
ปกติจะเห็นสาวไปนั่งเชียร์ตอนเขาแข่งฟุตบอล
สลับกันนะคะเป็นนุ่มนักฟุตบอลมานั่งเชียร์การประกวดนางงามกันบ้าง
บอกว่าเลน่าเนี่ยทำตามความฝัน
แล้วก็ผมขอสนับสนุนความฝันของเธอทุกอย่าง
และที่สำคัญเธอเป็นคนที่สวยที่สุดในโลก
รักเธอตกหลุมรักเธอทุกวัน
เหมือนวันแรกที่ผมตกหลุมรักเลย

แต่อย่ามองให้เรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของความพยายามมากกว่า
นางงามแต่ละคนกว่าที่เขาจะชนะได้

คุณเอ้ยต้องผ่านการฝึกฝนการเดิน
ความกดดันต่างมากมายเลยนะคะ
ทำให้เราเห็นแล้วนะว่าความสำเร็จนั้นอยู่ที่ไหนค่ะ
คุณผู้ชมค่ะก็อยู่ที่ความพยายามของเรานั่นแหละ
ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสามคนนะคะ
วงการบันเทิงได้รับดาวดวงใหม่มาแล้วนะจ๊